ต่อที่เรื่องของพระนะฮะเป็นวันหยุดชดเชยวันพระ
แต่ว่าเป็นพฤติกรรมของพระที่ไม่เหมาะสม
ล่าสุดชายภูมิเนี่ยพระหลวงพี่เขาเมา
จะไม่ปลอดภัยก็แจ้งกำนันเข้าไปควบคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมแม่ยังนุ่งห่มพระเหลืองอยู่อย่างนี้แหละครับ
รอยสักเต็มตัวแบบนี้นะฮะนายประภัยรัตนมงคลนะฮะ
กำนันตำบลโนนทองอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ
เข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกับพระรูปหนึ่งครับแล้วก็มากับผู้ชายอีกหนึ่งคน
ขี่รถเก่งกันมาพระเป็นคนขับนะฮะโดยมีพระเป็นคนขับนี่แหละ
ไปบ้านแก้งตาดใส่ ทางข้างแยก ไปทาง แยกบ้านโนนทองนะฮะก็เห็นพระในสภาพที่เมาสุรามากเลยนะครับ
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะฮะทราบชื่อภายหลังก็คือพระสุขสรรค์กันเย็น
เคยอยู่วัดที่บ้านท่าเดือครับตำบลบ้านยางอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
แต่เนื่องจากตอนอยู่ที่วัดบ้านท่าเดือเนี่ยปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมแก่สมณะของพระนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยให้ไปอยู่ที่วัดดังกล่าวนะฮะอีกคนที่มาด้วยก็คือ
สันติเนี่ยทั้งสองคนก็มาด้วยกันสภาพก็เมาครองสติไม่ได้เลย
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระสงฆ์

พระสงฆ์นี่ดื่มเหล้ากันบ่อยมากเลย
ดื่มเหล้าเสพยา